กลับมาติดตามเรื่องการเมืองกันบ้าง
อุ้งอิงนั่งแม่ทัพเพื่อไทย อืม
ทวงบันลังพักอันดับหนึ่ง
คือต้องบอกว่าเพื่อไทยเองคุณวิ่งเขาก็ยอมรับว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมาเขาเพลี่ยงพล้ำ

เสียรังวัดให้กับทางก้าวไกลเขา
แต่บอกว่าเพื่อไทยคนรุ่นใหม่นะครับ
จะเป็นแม่อันดับหนึ่งในใจประชาชนอีกครั้งให้ได้คุณผู้ชม
ไปดูครับพักเพื่อไทยเขาคึกคักกันตั้งแต่เช้าเมื่อวานนี้
นางสาวแพทองทานเนี่ยเธอมาชุดสูตรสีครีมก่อนนะ
ครับ โอ้เด่นเลย กางเกงแด นะครับนี่ฮะ เด่นเป็นสง่าเลย
นะแตกต่างจากสมาชิกคนอื่น
หลังจากได้รับเลือกด้วยคะแนนเสียง เก้าสิบต่อหนึ่ง
ให้เป็นหัวหน้าพักเพื่อไทยคนใหม่แบบไม่มีคู่แข่ง
เอาแล้วหนึ่งหนึ่งเสียงคืออะไรเก้าสิบต่อหนึ่ง
คือใครอะหนึ่งคือเธอที่งดออกเสียงฮะ
ในช่วงบ่ายครับเปลี่ยนชุด
ในช่วงบ่ายเปลี่ยนชุดครับเปลี่ยนมาเป็นสูตรสีแดงเพลิง
นี่ฮะทั้งชุดเลย แล้วตอนนี้ขึ้นแสดงวิสัยทัศน์ใน
ในฐานะหัวหน้าพักเพื่อไทยแล้วนะครับ
เธอขอบคุณคนแรกคือใครคุณพ่อ
ขอบคุณคุณพ่อที่ทำให้เธอได้เรียนรู้เรื่องทางการเมือง
ครับแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้มาทำงานการเมืองดอม
นะเธอรู้ดีว่าเป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่
แต่มั่นใจว่าพักเพื่อไทยนะครับมีบุคลากรที่มีประสบการณ์
มายาวนานส่วนภารกิจของคณะกรรมการบริหารพัก
ชุดใหม่ คือจะต้องถอดบทเรียน
เมื่อกี้ที่เราบอกไงเพลี่ยงพล้ำเสียรังวัด
เธอบอกว่าเธอจะทำให้เพื่อไทยกลับมาเป็นที่
หนึ่งในใจของประชาชนให้ได้ลองฟังเธอครับ นับจากนี้เป็นต้นไปนะคะ เราจะไม่ทิ้ง ดี เอ็น เอ เดิมของพรรคเพื่อไทย นั่นก็คือการทำนโยบายที่เราสัญญาไว้กับประชาชนให้เป็นจริงได้ เราจะทำความฝันให้เป็นความจริง เราจะทำเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ เราจะลบ
ทุกคำสบประมาทด้วยผลงานที่ปฏิเสธไม่ได้ค่ะ เรา ตายังคงดูดาว
เท้ายังคงติดดิน
ยืนหยัดอยู่ข้างประชาชน

ขอบคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
ถามคุณผู้ชมยิ่งใครเป็นโวเตอร์

ตำแหน่งหัวหน้าพักของคุณอุ้งอิงแพทองธารเนี่ย

ยังเร็วไปนะมา แสดงความเห็นกันหน่อยอยากรู้ ฮะ

แล้วก็พักเพื่อไทยหัวใจ
คือประชาชนนี่เป็นการรวมเลยนะ

ตั้งแต่คำทองของไทยรักไทย
พลังประชาชน มาเพื่อไทยโอ้โหนี่คุณผู้ชมครับอ้าวคณะ มาเพื่อไทย
กรรมการบริหารพรรคชุดใหม่นี่นะครับก็ยี่สิบสามคนเ ป็นคนรุ่นใหม่ทั้งนั้นนะครับเป็นนามสกุลนักการเมืองดังเก่าๆทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นใครนะคุณสรวงศ์เทียนทองงี้นะครับ ลูกชายคุณสนอเทียนทองนะครับโอ้โห ครับโอ้โฮ

พ่อหรือเปล่าเพราะว่าคุณสนอเนี่ยปั้นนายกมาหลายคนนะครับ
ส่วนคนถัดมาคือคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์สสเชียงใหม่
แล้วเป็นรัฐมนตรีช่วยคลังตอนนี้ไงลูกใครอะ
ลูกคุณสมพงศ์อมรวิวัฒน์อดีตหัวหน้าพัก
คุณพงกวินจึงรุ่งเรืองกิจ หลาน หลานคุณสุริยะอ๋อหลานคุณสุริยะ
นางสาวจิลาพรสินทุไพรอย่างนี้สสร้อยเอ็ดอย่างนี้
คนเก่าคนแก่เนี่ยนะฮะนะครับ นายโอชินโอชิตขออภัยนะฮะ
นายโอชิตเกียรติกล้องชูชัยสสชัยภูมิ
นายเผ่าภูมิโรจนสกุลเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
เป็นรองหัวหน้าพัก แต่ว่าทิ้งคนนี้ไว้สักคนหนึ่งเถอะ ครับ
มือกฎหมายแหละ มือกฎหมายนะครับทิ้งคนนี้ไว้สักคนหนึ่ง
แม้ว่าจะเป็นคนรุ่นถ้าจะบอกว่า คนรุ่นใหม่ ครับ
คนรุ่นเก่าก็คือคนนี้ชูศักดิ์สิรินินแต่บอกว่าโอ้โห

โอ้โหนี่คุณชูศักดิ์เนี่ยตอนแรกเคยมีชื่อจะติดอยู่ใน
เป็นรองหัวหน้าพักโคศกล่ะโคศกใครโอ้โหโคศกพัก
เพื่อไทยเขามีคนดังเยอะคุณบลุ๊กครับ อ่าพี่บลุ๊กครับ อ๋อพี่บรูค

คือบอกไปแล้วว่าถ้าต้องการให้ช่วยอะไรก็บอก

คุณอุ้งอิ๊งเก่งอยู่แล้วแล้วโอ้
ดูทีมงานคนรุ่นใหม่มีพลังงานสูงมาก

เป็นนายกต่อได้สบายเลย
ถ้าอยากให้ มาช่วยอะไรให้ก็บอกก็บอกแต่ผมคิดว่าท่านเก่งอยู่แล้วแล้วก็ทีมงานเป็นคนรุ่นใหม่
แล้วก็มีแรงมีพลังสูงทุกคนเพราะฉะนั้น มั่นใจครับ
มั่นใจผมว่าผมว่า เป็นนายกต่อได้
ถ้านายกเศรษฐาบอกกับหัวหน้าอุ้งอิงไว้ว่ามีอะไรให้ช่วยก็บอก
ให้เป็นรูปธรรมสำเร็จหน่อย นะครับเพราะว่าท่านจะต้องตัดสินใจแล้ว ครับ
เพราะอนุกรรมการเขาชงใช่ไหม เออเอาล่ะ ชงให้กรรมการชุดใหญ่แล้ว
คือตอนนี้ได้แม่ทัพคนใหม่ แต่นโยบายเรือธงเนี่ย นะครับ อืม
เรื่องที่ผมถามไปเมื่อกี้เนี่ยเออแล้วอัน ไหนอ่านได้พี่เบิร์ตอ่านหน่อยนะ อ๋อ
ได้ได้ได้ ส่วนนายกได้ยังไงเนี่ยนายก ตกลง เขาจะไม่กลับบ้านกลับช่องใช่ไหม ทีนี้ นายกเศรษฐา
พี่เบิร์ตเคยนอนที่ออฟฟิศยัง เคยแล้ว ออฟฟิศนี่ก็เคย
เนียบพี่ก็เคยนอนตอนเขาปิดธรรมเนียบพี่ออกไม่ได้
สมัยชุมนุมทางการเมือง ไม่ ได้ตั้งใจจะนอนหรอก คือไม่ได้ตั้งใจจะ นอน
นายกเศรษฐาเนี่ยบอกว่าอ๋อที่ยังไม่ได้นอนเพราะว่ายังไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นเลย
แล้วเมื่อวานนี้ก็มีการนิมนต์พระสงฆ์สิบรูปครับ
ก็เป็นพระผู้ใหญ่นะทั้งสมเด็จพระพุทธาจารย์วัดไตรมิตรวิทยาราม
สมเด็จพระมหาธีราจารย์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม
สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรวิทยารามมาครับนี่ฮะคุณผู้ชมฮะ
มาทำบุญทำเนียบรัฐบาลกันที่ห้องสีม่วงตึกไทยคู่ฟ้า
ทำบุญเป็นการส่วนตัวนะ หลังจากที่ท่านนายกเศรษฐาก็เข้ารับตำแหน่งนายกอืม
แล้วก็ถือว่าเป็นการทำบุญก่อนจะพักค้างคืนที่ตึกไทยคู่ฟ้า
ตามที่เคยให้สัมภาษณ์กับนักข่าวไว้
ท่านนายกก็บอกหลังทำบุญครับบอกว่าวันนี้ก็เป็นการทำบุญภายใน
เพราะเข้ามาเดือนกว่าแล้วเนี่ยมาทำงานเดือนกว่ายังไม่ได้ทำบุญกันเลย
ห้องนอนก็ยังไม่เสร็จระบบน้ำอุ่นอันนี้แหละสำคัญ
ยังไม่เรียบร้อยจะให้อาบน้ำเย็นก็ไม่ไหวก็เลยยังมานอนไม่ได้
แต่ท่านก็ไม่ได้ถือเลิกอะไรนะว่าจะต้องเข้ามานอนวันไหน
เพียงแต่เพียงแต่ท่านนายกบอกก็ว่าถ้าวันไหนงานเยอะ
วันไหนต้องดูเรื่องเงื่อนไขหลักเกณฑ์ดิจิทัลวอลเล็ตนานๆ
ก็อาจจะต้องนอนค้างหน่อยหรือวันไหนมีงานดึกจำเป็นต้องอยู่ทำเนียบ
ก็ต้องพักค้างคืนก็จะได้สะดวกเรื่องการเดินทางและไม่เป็นภาระ
ต่อฝ่ายรักษาความปลอดภัยด้วยครับฟังนายกเศรษฐาด้วยครับ เป็นการทำบุญภายในเท่านั้นเองครับกับทาง
เนียบ นะครับเราเข้ามาตั้งเดือนกว่าแล้วยังไม่มีการทำบุญกันเลยนะครับ ห้องนอนก็ยังไม่เสร็จน้ำร้อนยังไม่มีเลยรู้สึกยังน้ำร้อนยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เลยยังมันนอนไม่ได้หรอกครับคอยไปเดี๋ยวยังไม่มีเลิกยังไม่ได้เช็คเลยครับยังไม่ได้เช็คครับ ภายในสิ้นเดือนนี้ ภายในสิ้นเดือนนี้คงไม่ได้แล้วครับเพราะว่ามันอีก อีกสองวันก็สิ้นเดือนแล้ว แล้วก็แล้วก็วัน อาทิตย์ก็ต้องไป ลาวด้วยนะครับ
คือไม่แน่ใจว่าต้องมีการเปลี่ยนเตียงหรือเปล่าเพราะท่านนายกสูงไง
หาเลย ครับ นี่แหละครับคุณผู้ ชมครับ